เตรียมตัวแล้วหรือยัง

เราหาอะไรมาทำให้ร่างกายอบอุ่นกันหน่อย

อย่างที่นี่คุณผู้ชมมีพ่อค้าไอเดียเจ๋ง

รถบรรทุกเล็กแล้วเขาก็เปิดกระบะออกทั้งสี่ด้าน
แล้วก็ขายหมวกไหมพรมจ้า

ใบร้อยมาซื้อหากันเร็วนะคะ

แต่ว่าพอลูกค้าเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ

ก็เรียกว่าเป็นไอเดียนะ
แล้วก็ทำให้ลูกค้าแบบจดจำได้

ฟังพ่อค้าเขาสาธยายบรรยายเรื่องราวของ ขายหมวกหน่อยค่ะเป็นไงมอง เห็นมองเห็นตัวเองไหม
น้องมองเห็นไหมน้องมองเห็นมองเห็นที่เราใส่หมวกไหม เห็นค่ะ

อันนี้ผู้สื่อข่าวเราถามลูกค้า

คือผู้สื่อข่าวถามว่ามันแล้วมองเห็นไหม

คนขายบอกเห็นสิมาส่องเลยเห็นเลยเป็นกระจกสะ
เห็นไหมมันก็ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นี่แหละ
มาทำให้เกิดอาชีพเกิดรายได้ได้ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย

ซื้อหน่อยเถอะคุณใบละสามสิบบาทเท่านั้นเอง ใส่รถสวยดี
ถ้าคุณไม่ซื้อเองก็หันไปเธอซื้อหน่อย หรือไม่

น่าขายดิบขายดีนะเปิดกระบะมานี่
โอ้โหขายหมดเกลี้ยงแน่เลยแบบนี้เหมือนกับเทกระจาดทิ้งไปเลย
เออเลือกเอาเลยชอบแบบไหนก็สัญหาเอาเลยนะจ๊ะ